เรื่องของไอเดียกันบ้างไอเดียการขายเครื่องดื่ม
จะมาเสิร์ฟแบบธรรมดามันก็อาจจะเหมือนร้านอื่นนะคะ
ไปดูร้านนี้กันหน่อยเขามีวิธีการเสิร์ฟที่สะดุดตาผู้บริโภคยังไงบ้างค่ะ
ไปร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านน้องแฝดค่ะ
เจ้าของร้านก็คือคุณอำพรม่วงงามอายุสามสิบเก้าปี
เนี่ยค่ะแล้วมันแปลกยังไงอะเดี๋ยวค่อยดูไป
อย่างแรกต้องบอกเลยว่าสูตรการชงของเขาอร่อยจริงรสชาติดีนะคะ
หลายคนติดอกติดใจแต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นจริงเลยนั่นก็คือแก้วค่ะ
แก้วแก้วดื่มของเขานี่นะคะแก้วน้ำของเขาเนี่ยมันเป็นแบบแฝด
เจ้าแรกและเจ้าเดียวในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เลยนะ
อยากเห็นจัง คืออะไรแก้ว ดูใกล้ๆอันนี้เขาโชว์ให้ดูแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่เห็นรายละเอียดข้างในเดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยนะคะ
คือแก้วที่คุณอำพรทำมาที่ร้านเห็นไหม
มันจะมีสองฝั่งมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเลย
ข้างหนึ่งเป็น ชาชาไทย อีกฝั่งหนึ่งเป็นชาเขียวนะคะ เขียว เขียว
ก็แล้วแต่อยากจะสั่งอะไรแต่ว่าสามารถที่จะดื่มได้ทั้งสองแบบในแก้วเดียว

คุณชนะชอบเลือกอะไรไว้สองไง
เออแล้วถามว่าแก้วแบบนี้มันไม่ได้หาซื้อง่าย

เขาสั่งมาเป็นพิเศษคือทำเฉพาะ
ของร้านเขาเลยเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้หาซื้อได้ทั่ว
ไปส่วนราคาถูกใจมากเลยนะคะ
แก้วละสามสิบบาทเท่านั้นได้ถึงสองอย่างค่ะ
ส่วนถ้าใครแบบฉันเลือกได้ฉันรักเดียวใจเดียว
มีเมนูเดียวก็คือแก้วละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

นี่เป็นไอเดียของเขาใช่ไหมคุณชิสา ก็คือ ค่ะถูกแล้วค่ะ

ใช่ค่ะก็มีลูกแฝดก็เลยมาเปิดเป็นร้านขายแก้วแฝด

ดูดูดู แม่หนูไม่อยาก หนูไม่ อยากออกทีวี ยังเขินอยู่ยังเขินอยู่ เออน่ารัก

ไม่รู้คนไหนพี่คนไหนน้อง
ดีคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งพี่เขาขายได้เยอะนะคะ
ส่วนลูกค้าประจำไม่ใช่แค่คนทั่วไป
ลูกค้าประจำเป็นแฝดนะคะ ลูกค้าประจำก็มีเป็นแฝดเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจริงดิ
เป็นแฝดสามเลยล่ะ เออมีใครบ้าง เอาแฝดสาม

แต่ว่าคนหนึ่งทานได้สองอย่าง

ช่วงนี้ต้องแยกกันดื่ม

น้องบอกว่าชอบทั้งรสชาติแล้วก็ไอเดีย

คุณจะชอบเป็นเผือกเป็นมุกเป็นอะไร

ราคาถูกใจรสชาติถูกจิตดีจริง
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยก็ต้องชื่นชม

ฉันชอบตรงที่แบบนักข่าวของเรา

ใช่ไหมจังหวะดีมากเลยแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่า

คุณก็ทานได้นะคะร้านนี้คุณไปคนเดียวเฮ้ยฉันกินไม่ได้ป่ะเนี่ยได้นะคะไป
ทานได้หมดไม่ว่าคุณจะเป็นใครแต่ไอเดียเขาดีเนาะน่ารักดีเอามาฝากกัน